เห็นไหม แม่สายฟ้า
แซ่บกันจริงเราสองคน อากาศจะลดลงหนาวอีกไหนล่ะ
องศาเชียว สามเอ็ด ไหน อีกสอง พี่แต่มันก็แบบว่าเย็นๆนะ

พรุ่งนี้อากาศจะลดลดลงสองวันนี้กรุงเทพร้อนมากนะ

โอ้โหสีเสื้อก็ใช่ย่อยนะคะแองจี้วันนี้ ก็ใช่ไง วันอังคาร

สวัสดีค่ะ โอ้ ฝากคำถามมา วันอะไรคะแองจี้ วันอะไรคะ ว่า
บอกว่าคุณแม่เป็นอะไรเพอร์เจอร์อะไรในไอจี แล้วหนุ่มไม่เพ้อ
เขาบอกว่าคุณแม่เพอมากช่วงนี้เป็นอะไร
เหมือนบอกว่าแล้วผู้ชายรู้ตัวหรือยังว่าเราบอกเลิกเขาไปแล้วหรือว่าสลัดรักเขาไปแล้ว
พี่หนูเข้าไปเห็นไอจีพี่พอดีแล้วก็เห็นคอมเมนต์พี่หนุ่มอยู่ข้างล่างเรายังแบบเฮ้ยมดดำเดี๋ยวนี้

คนไม่เพอร์เจอร์มีอยู่คนเดียวชื่อกัญชัยกำเนิดพลอยนั่นแหละค่ะ
เขาเม้นต์เกือบทุกคนนะ มีเวลาเม้นต์ไอจีทุกคน จริง
กลับมากันสักหน่อยตอนนี้เป็นอีกหนึ่งข่าว

ว่าเอาองค์การวงการบันเทิงไปล่อเด็กเข้าวงการเข้าแล้วขึ้นเตียง

เขาก็จะประนาม

นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ต้องคิดถึงเอสุภาชัย

เขาไม่เคยยืนตัวหัวตรงเลยเนอะ

นางตื่นเช้ามานางก็แต่งหน้าทำผมยิ่งกว่าดารา

ไม่ว่านางจะไปเดินไปไปเต้นอยู่อาซีเอนางจะไปเต้นหยง
นางก็ต้องแต่งหน้าทำผมนางไปลอนดอนไปอังกฤษนางก็ต้องเอาช่างแต่งหน้าทำผมไปนะ

ฉันไปมาเกาะกับคุณนายอ้ำพัชราภาฉันบอกเออทริปนี้ถ้าคุณนายเอสุภาชัยมาด้วยอะคงสนุกเนาะอ้ำเนาะ

ช่างแต่งหน้าทำผมปวดหัวเรามากันธรรมชาติกันบ้างเถอะ

นางไปไหนมาไหนหนึ่งจะต้องมีตากล้องหนึ่ง

นางเข้าร้านส้มตำนางก็แต่งหน้าทุกวันนะ
นางไปตำหลงตำแหลนางไปสยามนางก็แต่งหน้าทำผมทั้งวัน

สื่ออะไรฉันอยู่ฉันอยู่สยามก็แอปเดินไปเดินมา
สื่ออินสตาแกรมไงมีคนเห็นผ่านไปผ่านมา

นางคือที่สุดของที่สุดแล้วล่ะ

คุ้มค่ากับราคาจริง

นางก็เอาช่างแต่งหน้าถ่ายรูปไปด้วยนะ
อ๋อเหรอพี่เอก็ไปซ้อมเต้นหรือเปล่า
เอาเด็กไปทำศัยกรรมแต่ทุกวันนี้ไม่ทำแล้วศัยกรรม

คือคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็จะมีคนเอาชื่อนางไปอ้างว่าอยากเอาลูกเอาหลานมาเป็นดาราหรือเปล่า

นะฮะทนาย ทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยพร้อมด้วยนางสาวเอนามสมมุติเนี่ยอายุสิบแปดปี
เดินทางเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หลังจากเจ้าตัวถูกคนร้ายอ้างว่าเป็นเอสุภาชัย
เอสุภาชัยหลอกลวงให้แก้ผ้า เปิดอวัยวะเพศโชว์
ผ่านทางวีดีโอคอลแอปพลิเคชันไลน์เนี่ยนะฮะ นี่คือเหยื่อคุณผิดแล้วล่ะเอจะไปดูของผู้หญิงเพื่อ นี่คือเหยื่อ
นั่นน่ะสิ ใช่หนูสติมาปัญญาเกิด เอจะไปดูผู้หญิงเพื่อดูให้อารมณ์เสียเหรอ
ถ้าเป็นเด็กชายฉันก็จะอ่านแบบ แต่ว่าแต่ตอนไปก็คือเห็นหน้าอยู่แล้วว่าไม่ใช่คุณเอป่ะ
ให้ผ่านผ่าน ก็คือคงแบบว่าผ่านแล้วตัวเองเป็นคนสนิทของเอสุภาชัยนะ
ไปอ้างเป็นคนอื่นอย่างนั้น นางเขาบอกอย่างนี้ว่าตนเองได้รับโทรศัพท์จากชายคนดังกล่าวเนี่ย
ที่ตอนแรกอ้างว่าเป็นกระเทยแอปเป็นกระเทยด้วยนะมาบอกว่า สนิทสนมกับเอสุภาชัย
และเงินอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมกับจะติดต่อเพื่อไปเป็นพิธีกรรายการเตือนภัยสังคมนะ
มีมีชื่อรายการนี้ รายการ
คนคนร้ายก็อ้างว่าเฮ้ยตนเองเนี่ยเป็นหมออีกนะ เป็นโมเดลลิ่งเป็นหมออีก โอ้โหมีอะไร
และเคยรักษาคนไข้มาแล้วหลายต่อหลายราย
พร้อมกับส่งรูปหญิงสาวแก้ผ้ามาให้ดูเพื่อทำ
แต่ที่จริงแล้วสารพัดอาชีพอย่างนี้คือโจรอยู่แล้วนะ

แล้วก็เลยเปิดกล้องในไลน์พูดคุยโดยมีการถอดเสื้อผ้าออก
แล้วขอให้ตนใช้ขวดเพื่อช่วยตัวเอง
ใช้ขวดเพื่อช่วยตัวเอง

ถ่ายภาพไว้ทั้งหมดแล้ว
ถ่ายภาพที่เด็กคนนี้แก้ผ้าไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นตนจึงก็ต้องเดินทางเข้ามาแจ้งความ

สองเป็นคลิปเสียงที่คนร้ายพูดข่มขู่
ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายคนดังกล่า
แล้วก็พร้อมวอนว่าอย่าโจมตีหรือไปซ้ำเติมกับผู้เสียหายอีกเลย
อันนี้ก็จริงนะเนื่องจากเป็นหนึ่งเด็ก
บางทีอายุสิบแปดในกรุงเทพอาจจะถือว่า

แต่ถ้าสมมุติคุณลองไปต่างจังหวัดจริงบางทีสิบแปดยังไม่ได้โต

ลมโชยเธอทุกวันนี้อยู่ร้านลมโชยทั้งวัน

เขาบอกหลังจากที่ตัวเองโดนแอบอ้างชื่อโดยกล่าวว่า
ถ้าภาคเหนือเนี่ยก็จะชื่อออส คุณออสนี่ก็จะทำงานแบงค์คือ
ส่วนอีสานที่หาณเดชน์หาเวีย
ชื่อเซ้งที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเซ้งอะ
คนเท่านั้นซึ่งตลอดชีวิตการทำงานเป็นผู้จัดการดาราตนเอง
ถูกนำชื่อไปกล่าวอ้างเยอะแล้วนางก็หัวเราะกิ๊ก
อย่างนี้นิดหน่อยนางทำยังไงเธอ

พี่เอเนี่ยตรงนี้มีคนมาแอบอ้างพี่เอเยอะ
ลูกปล่อยเขาไปชิวๆพี่โดนบ่อยแล้วอะ ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรเท่า
เรายังเดือดร้อนกว่านะชิวพี่พี่จะเสียเวลาพี่ถ่ายรูป
คอเอียงคอหนู ทำไมนางไปผ่าหมอหมอนรองกระดูกเหรอเธอ คอเอียง
ไม่เขาเอียงซ้ายเอียงขวาสลับกันหรือเปล่า
นางบอกว่านางถูกคนเอาไปแอบอ้างเยอะ
ตนเองยืนยันว่าไม่เป็นความจริงซึ่งหลังจากนี้หากมีบุคคลใดเอาไปแอบอ้างนะฮะ
ขอให้บอกนางทางไอจี เออพี่เออ่านทุกอัน ไม่คุยกับ

พี่เอเขาบอกว่าเอาเวลาไปลงรูปโปรโมทร้านเขายังดีกว่ามานั่งเสียเวลาพวกนี้
ก็เขานั่งลงวันทุกวันทุกวันลงอยู่นั่น
นั่งแต่งหน้าทั้งวันนะเธอ ช่วงบ่ายก็ต้องให้ ก็ต้องพบ แต่คุณแม่ ว่าไม่ได้แต่ถ้าเกิดพูดชื่อพี่เอเนี่ยอย่างหนูเป็นเด็กบ้านนอกนะ

เขาสายนี้อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าสมมุติว่าได้ยินชื่อคุณเอ นางแน่นอนนะ
คุณเอพูดเรียบร้อยแล้วนะคะว่าปกติเนี่ยเขาก็เอาเวลาไปถ่ายรูป
ดังนั้นถ้าเกิดจะมีแมวมองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นคนของเขาจริง
แต่ถ้ามาอ้างแบบนี้ห้ามเชื่อเด็ดขาดนะคุณผู้ชม

ไม่จับเขาบอกว่าเขาอยากเจอคุณมดดำ

นี่อันต่อไปนี่ก็เกี่ยวกับตำรวจเหมือนกันนะ

ก็เรียกว่าเป็นตั้งแก๊งยัดยานั่นแหละ

ตำรวจเขาอยากคุยกับพี่เนี่ย

เรื่องนี้ก็เปิดเผยขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
พลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานรอง

พร้อมกับตำรวจท่องเที่ยวก็จับกลุ่มดาบ
ตำรวจเชิดชายผู้ช่วยท้วม
เป็นผู้บังคับหมู่งานจรจรสนลุมพินีนะคะ
แล้วก็นายชาคริสทีหลวย

พร้อมแมกกาซีนขนาด ศูนย์จุดสามแปด จำนวน หนึ่ง กระบอก

ผู้ต้องหาร่วมกันกันโชคทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ
แล้วก็ต้องบอกต่อเลยว่าสืบเนื่องมาจากว่านายแอนดรู

วัยรุ่นวัยรุ่นดูสิเห็นไหม

เขาเป็นคุณครูสอนภาษาต่างประเทศนะคะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ

ถูกชายที่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก
สวมรอยเป็นชายหน้าตาดีแล้วก็มีนัด มีความสัมพันธ์กัน
เมื่อถึงเวลานัดหมายมีชายมาเคาะประตูห้องจริงค่ะ
หลังจากนั้นบุกเข้ามาในห้องพร้อมกับพยายามยัดยาเสพติดแล้วก็รีดทรัพย์
แต่หนุ่มชาวแคนาดานั้นหลบหนีออกมาได้ก่อนนะคะจึงเข้าไปแจ้งความ
ต่อมาตำรวจก็สืบทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือดาบตำรวจเชิดชาย

ก็ตามไปจับกลุ่มที่ห้องพักแต่ว่าไม่พบตัวค่ะ
จากนั้นก็สอบสวนได้ก็เรียกว่ากำลังเฝ้าจับกลุ่ม
จนกระทั่งดาบตำรวจเชิดชายกลับเข้ามาห้องพักพร้อมกับนายชาคริส
ก็เป็นคู่ที่เขาทำงานร่วมกันนะคะ
จึงเข้าควบคุมตัวไว้ พร้อมกับเจอยาไอซ์หนัก ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ
เมื่อควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงเลย

นี้ก็จากการสืบประวัติย้อนหลังไป
ผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจนายนี้นะคะบอกว่า ถูกทำทันบนหลายครั้งแล้ว

ดาบตำรวจคนนี้ในดาบคนนี้ค่ะ
ดาบเชิดชัยถูกทำทันบนหลายครั้งแล้ว
เรื่องต้นก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกัน
หน่วงเหนียวกักขังผู้ต้องหาทั้งคู่นะคะ
ส่วนข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในหมู่บ้าน
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งก็คือยาไอซ์นะคะโดยผิดกฎหมาย
ก็เรียกตำรวจทำทั้งหมดเลยค่ะพี่ค่ะคือเรียกว่า
มีอาวุธปืนในครอบครองมียาเสพติดในครอบครอง
คือโดนทุกอันโดนทุกข้อเก่าหาเลย

สนลุมพินีก็สั่งให้ออกจากราชการเรียบร้อยแล้ว
ในกรณีดังกล่าวก็ถือว่าเป็นความผิดส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรแต่อย่างใด
ข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดกฎหมายประพฤติปฏิบัติตนนอกแถว
จะดำเนินการทางวินัยและทางอาญาอย่างเด็ดขาดไม่ปล่อยให้
ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงขององค์กรต่อไป โอ้โห
อันนี้อีกเรื่องนะครับเรื่องสาวประเภท๒
เพื่อเปลี่ยนเป็นชายแท้ นั่นน่ะสิคุณตำรวจ มันจะเป็นไปได้ยังไงอะเธอ

อ้างป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคนรุ่นหลัง

เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าร้านเสริมสวยห้าแห่ง
ในเขตอาเจเหนือของจังหวัดอาเจบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย
ซึ่งยังคงเป็นพื้นที่ที่ยึดมั่นในแนวอนุรักษ์นิยม
โดยมีการควบคุมสาวประเภทสองจำนวนสิบสองคนก่อนจะจับทั้งหมดเนี่ย
โกนหัวและให้แต่งตัวเป็นชายต่อหน้าธารกำนัน
นายอามัติอันตุงซูเรียนาต้าผู้บังคับการตำรวจเขตอาเจเหนือ
ระบุว่ามาตรการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการขัดเกลา

เจ้าหน้าที่ยังให้สิบสองคนนั้นฝึกร่างกายด้วยการวิ่ง
รวมทั้งให้พูดเสียงดังเพื่อให้เสียงของผู้ชายกลับมา

ปฏิบัติการล่าสุดของตำรวจนั้นถือเป็นการรณรงค์ป้องกัน
ไม่ให้กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
ส่งผลกระทบต่อคนรุ่นหลังของอินโดนีเซีย
เขาอ้างว่าตำรวจออกปฏิบัติการหลังจาก
ได้รับแจ้งว่าสาวประเภทสองที่ร้านเสริมสวยแห่งนี้นะคะ
เสนอให้บริการเสริมสวยแก่เด็กชายมัธยม
โดยไม่คิดเงินปลูกฝังนั่นเองนะฮะและมีการใช้ยาเสพติด
ในพื้นที่ด้วยไม่ได้เป็นการปฏิบัติต่อต้านคน

แต่หมายถึงว่า มียาเสพติดด้วย แต่ก็จับ มีเรื่องนี้ด้วยแล้วก็

อันนี้ไม่มีค่ะเพราะว่าสมสวยให้กับเด็กชาย
ก็คือไปเพาะรุ่นใหม่

ทั้งนี้จังหวัดอาเจเป็นพื้นที่เดียวใน
ในท้องที่ที่ถูกปกครองด้วย

เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก

เขี้ยนมากกว่า แปดสิบ ครั้ง

พี่มดดำไปอยู่ไม่ได้

ในตุงกันปาเวสตรีนักสิทธิมนุษยชน

และเขารู้สึกเป็นกังวลกับสภาพจิตใจของผู้คนที่ถูกทารุณ

ก็ เป็นสอง ทาง ของความเห็นโดน เฆี่ยนโดนตีโดนโอ้
อยู่ประเทศไทย จริงค่ะ อย่าคิดจะไป

ไปเที่ยวอาจจะโดนแขวนคอนะเธอ

ที่อาเจเหรอ ที่อาเจ ไม่ให้หนูไปแล้วคุณแม่บอก

คุณ จริง ช่วงหน้ามีเรื่อง โอ้มีเยอะแยะเลย สักนิดหนึ่งไก่ชน
แล้วเนี่ยอีกหนึ่งวันนี้ไก่ชนเนี่ยนะฮะเดิมพันวันนี้เมื่อก่อนเราบอก
ห้าล้านสิบล้านถือว่าถือว่าสูงแล้วเออสิบล้านนี่เยอะมาก
ทุกวันนี้สองร้อยล้านว่ะ ไก่ชนสองร้อยล้านจะเป็นยังไง

ดู เมื่อสองปีก่อนปารีสน้ำท่วม สองปีก่อนปีนี้นะคะ
เขากำลังกังวลกันเพราะหลายพื้นที่ในกรุงปารีสของฝรั่งเศสเนี่ย
เฉพาะแถบถีบเลยล่ะแถบริมฝั่งแม่น้ำเซน
เฉินสภาพระดับน้ำเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์
ทางการฝรั่งเศสเขาก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่
เนื่องจากน้ำล้นฝั่งนั้นมันจะท่วมสถานที่สำคัญหลายแห่ง
หลังจากเกิดฝนตกหนักนะเออสูงจริงว่ะ สูงมาก

ตามเวลาท้องถิ่นระดับน้ำของแม่น้ำในบางพื้นที่สูงถึง ห้าจุดเก้าห้า เอ๊ะ จุดเก้าห้า
เมตร ทั้งที่ค่าเฉลี่ยนั้นได้แค่สี่เมตร นี่ขึ้นมาสูงมากเลยนะฮะ จากสถานการณ์นี้นะคะส่งผลกระทบถึงการท่องเที่ยวชมเมืองที่ล่องแม่น้ำเซนเนี่ย แล้วก็ดูพิพิธภัณฑ์ชื่อดังอย่างลูฟอย่างริม แม่น้ำเซนก็ถูกปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวนานไปแล้วสี่วัน อืมอืม ขึ้นมาหมดแล้ว อืม
ร้อยปีแล้วอ่ะดังนั้นระดับน้ำท่วมนี้ยังถือว่าไม่มากเท่ากว่าปี๒๔๕๓นานมากเลยนะซึ่งทำให้กรุงปาลีนั้นจมมิดเกือบทั้งเมืองนาน๒เดือนระดับน้ำเมื่อช่วงปี๒๕๕๙สูงถึง๖๑เมตรที่ท่วมหนักอ่ะทางการฝรั่งเศรษฐ์ระบุว่าอาคารบ้านเร
หรือโหงนั้นก็ยังลอยลอยลอยล่างว่ายน้ำยังเลิศเพิร์ดไม่เป็นไรเขาไม่เป็นอะไรอาจจะมาว่าให้เข้ามาในพิริทธภัณฑ์ลูกอีกไม่นานยังดิฉันเติมเองนะฮะขณะที่โดนลายใส่ลิงทแถ็บแม่น้ำเนี้ยเขาก็แบบว่าเตรียมผู้อพย
พหาพันครอบครัวเรือนเนี่ยต้องต้องเตรียมพร้อมอีก หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนเนี่ยแล้วก็ศูนย์ผู้ป่วยแห่งหนึ่งนั้นต้องเตรียมอพยพผู้ป่วยด้วย ก็แบบนอนติดเตียงอย่างเงี้ย จากนอกจากนี้สำนักข่าว บี บี ซี ของอังกฤษรายงานว่าจุดสังเกตระดับความสูงของแม่น้ำ อืมอืม
สามารถดูได้จากรูปปั้นทหารฝรั่งเศสที่เห็นมาสักครู่นี้นะฮะในสงครามไครเมียหรือสะพานอัลมาปองเดออัลมาซึ่งเมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่ปี สองสี่ห้าสาม นั้น

ที่เราเห็นตอนต้นตอนนี้ถึงกระโปรง

ในช่วงสุดสัปดาห์นี้น้ำยังสูงแค่ระดับเอวของรูปปั้น
ส่วนชาวฝรั่งเศสในบางพื้นที่ให้ความเห็นในแง่บวกว่า
รู้สึกดีเหมือนกันที่รถบนถนนหายไปแล้วมีเป็ดมาว่ายน้ำแทน

อารมณ์ขัน เออคิดในทาง

สถานการณ์จะยังเลวร้ายตลอดช่วงสัปดาห์

พร้อมกับลดระดับการเตือนภัยเพิ่มในหลายที่

แต่ย้ำว่าระดับน้ำที่ลดตัวช้าอาจกินเวลาหลายสัปดาห์

พอน้ำมันชุ่มก็จะทำให้ระดับน้ำนั้นลดช้า

รุนแรงเป็นอันดับสามของสถิติที่เขาเก็บมา
ถ่ายซิเท่าไหร่ร้อยสิบแปดปี

เออคือ๑๑๘ปีอันนี้สูงสุด
ยังกำลังจะเป็นหนึ่งในที่สูงสุด
แต่สองห้าห้าเก้าเนี่ยสูงกว่า

มีการฮือฮากันเหลือเกินในโลกออนไลน์เนี่ย
สำหรับคลิปไก่ชน

ปุ๊บก็ลุกขึ้นมาตีไก่พม่าไม่ยั้ง

อยู่ นี่ไงสองร้อยล้านบาท
เจ้าของฟาร์มใหญ่ในอุดรเนี่ยเขาบอกเฮ้ยยอมจริง
อึ้งในความแกร่งของมันเลยคือณวันนี้ ณวันนี้จริงๆนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ตัวที่กำลังตีมันแกล้งตายนะ
ของไทยเนี่ยจะดำแดงเนี่ยจะชัด คือในโลกโซเชียลตอนเนี้ยนะ จิกไม่ยั้งเลยอะ
มีการแชร์คลิปสังเวียนไก่ชนเนี่ยอ้างว่าเป็นสนามไก่ชนเมืองมันดาเรประเทศเมียนมาบ้าง
พร้อมระบุข้อความเดิมพันสองร้อยล้านบาทไทยบ้าง
สีดำไก่ไทยจากอุดรเจอกับสีเหลืองส้ม
สีเหลืองส้มเนี่ยเป็นไก่พม่าชนกันที่สนามมันดาเรของพม่า
ซึ่งเป็นแชมป์อยู่นะฮะมาดูความฉลาดของไก่ไทยที่เมื่อกี้บอกนี่ไง
แกล้งตาย แกล้งตายให้คู่ต่อสู้เนี่ยตายใจ
แล้วก็ลุกขึ้นมาตีจนชนะคนนี้ก็เฮ้ยมันจะฉลาดอะไรได้ขนาดนี้
เนี่ยอันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวมันนิ่งเลยนิ่งเลย ทำเป็นตาย
นิ่งเลยนิ่งเลย ทำเป็นตาย ทำเป็นตาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว นิ่งอยู่นิ่งอยู่ตอนนี้นิ่งอยู่
เขาล้มแล้วลูกเอ้ยพอแล้วพอคุณ พอเถอะลูกดู นี่ไง คือทางด้านคุณชนะชัยสุภชัยสาคร
เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยบอกว่า
คิดว่าเป็นสนามที่ประเทศเมียนมาร์หรืออาจเป็นสนามไก่ชนที่ประเทศฟิลิปปินส์มากกว่า
แต่หากเป็นไก่จากฟาร์มอุดรธานีถือว่าเก่งและฉลาด
ตัวเองในฐานะผู้เลี้ยงไก่ชนเนี่ยขอบคุณดีใจ
ส่วนเดิมพันธุ์ไก่ชนสองร้อยล้านบาทถือว่าเป็นการเดิมพันธุ์ที่สูงมาก
สูงมากจริงเมื่อเทียบกับการเดิมพันธุ์ในบ้านเรานะฮะที่มีการเดิมพันธุ์แค่
เอาจริงทุกวันนี้เดิมพันไก่ชนเนี่ยที่เราเราเจอมากสุดก็คือหลักสิบล้าน สิบล้าน
หรือมากกว่าสิบล้านจากการดูในคลิปเนี่ยไก่สายพันธุ์นี้เนี่ย
มีลีลาการตีออกเชิงพม่าแต่เราก็งงเหมือนกันว่าในคลิปเนี่ย
ไก่แกล้งตายแล้วขึ้นมาตีเนี่ยนิสัยแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เป็นคำว่านิสัยแบบนี้นะ ไม่รู้มันผิดหรือเปล่า

ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้นะว่าไก่ตัวนี้คือของใครด้วยนะ

ใครก็ไม่รู้อะ เป็นไก่ประเทศไทยบอกแม่ว่าเล่นละครเก่งมาก

เขาบอกว่านิสัยของสัตว์มันไม่ใช่อย่างนี้
มันไปโดนจุดที่มันแบบล้มไปแป๊บนึงแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่

เอาแล้วแองจี้น้องแว้งสอง

ฟาร์มที่อุดรเนี่ยเขาบอกมันฉลาดมันเก่งแต่

สายพันธุ์ไทยเพราะว่าดำแดงเพราะว่าถ้าสมมุติเป็นไก่พม่าสีมันจะอ่อน
บ้านเลี้ยงอยู่ เลี้ยงอยู่บ้านลาดพร้าวนี่

ถามรุ๊ดสิ
ฉันตามฉันเอ๊ะลูกเจี๊ยบฉันเพิ่งออกเจ็ดแปดตัวหายทุกวัน
ถ้าเกิดว่าตัวนึงเนี่ยเดิมพันสองร้อยล้าน
นี่พี่คงแบบว่าต้องเลี้ยงไว้อย่างดีเลยนะเนี่ย เออ มันไม่ตีแล้วสิ
เลี้ยงว่าสวยของบ้านพี่ เออเอาเอาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ลืมแล้ว
ใครที่เคยไปหาดป่าตองแล้วติดอกติดใจนะคะตอนนี้พูดเลยว่าถ้าไปอีกครั้งนึงเนี่ย
หลงรักแบบหัวปักหัวปำกันเลยทีเดียววันนี้จะพาไปชมกันเลยนะคะ
เดินทางสะดวกค่ะที่สำคัญอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งด้วยซึ่งนั่นก็คือนี่เลยนะคะ
ว่าท้าให้ลองแวะ จะได้รับประสบการณ์พิเศษ
เหมือนได้แหวกว่าอยู่ในโลกใต้ท้องทะเลเลยเขาว่าอย่างนั้น
ดูภาพดูภาพนี่ไงนี่ไงบรรยากาศดีมากก็ดีต่อใจเหลือเกินนะคะ
เหมาะกับการชมวิวดื่มดำบรรยากาศพระอาทิตย์ตกทานอาหารอร่อย
และน่าจะประทับใจไม่รู้ลืมเลยค่ะ อ่าจริงจริงต้องบอกค่ะ
มีอีกอันนึงด้วยนะคะเรียกว่าแบบอยู่บนลูฟท็อปของโรงแรมชั้นสามนะคะ
ใครที่อยากจะไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยก็ต้องไปตรงนี้เลย
เขาทำขึ้นมาโดยเฉพาะเนี่ยนะคะเป็นลูฟท็อป
บางคนก็ไปแดนส์ไปเต้นกันไป หรือว่าใครที่แบบมีคู่เดท
หรือว่าคู่รักที่กำลังมองหาทริปฮานีมูลอยู่ก็ต้องไม่พลาดที่นี่เลยนะคะ
ขอบอกเลยว่าแวะมาดูห้องพักกันแบบเต็มบ้างดีกว่า

ก็ยังคงคอนเซ็ปต์นะคะนี่เลยเป็นโลกใต้ทะเล
โคมไฟม่านเตียงกระซิบนิดนึงนะคะ
บอกว่าที่นี่ทุกห้องเนี่ยเตียงใหญ่มากเลยทีเดียว
ขนาดเจ็ดฟุตนอนกลิ้งกันแบบสบายกันเลยล่ะค่ะ
ทีนี้มาดูห้องพักอีกหนึ่งห้องเป็นไฮไลท์เลยนะคะ

เขาบอกว่ามีอ่างน้ำสุดอลังการอยู่กลางห้องเลย

ไปกับใคร ไปกับใครถึงไม่กล้าลงไป
ก็ไปกับใครพี่ก็คงไม่กล้าไม่น่ามอง

จะไปกล้าลงตรงกลางฉันก็ไม่กล้าแล้วหนึ่งอะ
คู่ฮันนีมูนไง เห็นแล้วอยากไป chill out ในวันหยุดสุดหรรษาเนี่ยนะคะต้องปักหมุดเป็นแลนด์มาร์ค อ๋อ
ที่จะทำให้ทริปท่องเที่ยวนั้นพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ อยากไปนะช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหม
ถูกต้องค่ะ นี่แล้วน้องกำลังจะบอกเลยนะคะ Beyond ป่าตอง by กะตะกรุ๊ปเขาใจดีมาก
มอบส่วนลดห้องพักทุกประเภทเลยนะคะจองวันนี้จ่ายครึ่งราคา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องก็คือรับทันทีส่วนลดห้องพัก
ฟรีอาหารเช้าแล้วก็ลด อันนี้สวยพระอาทิตย์ตกดินนี่ แล้วก็ไปกรอกคำว่า ว้าวป่าตองในช่อง promo code นะคะ
องวันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณสามารถเข้าพักได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยของปีนี้นะคะ แปลกมากเลยเพราะช่วงนี้ เนี่ยภูเก็ตนี่คือ high season มาก
ถูกเขาให้ช่วงนี้ด้วยนะคะเรียกว่า มีจำนวนจำกัดนะคะสอบถามเพิ่มเติมก็โทรศัพท์ไปเลยที่ หนึ่งมีนาคม
บวกหกหกเจ็ดหกห้าหกสองสามศูนย์ศูนย์นี่แหละค่ะ
เห็นแล้วเขาบอกว่าโอ้โหคู่รักเอ่ยคนรักกันเอ่ยเดือนหน้าวันวาเลนไทน์เนี่ย ใคร มีแฟน ก็ชวนแฟนไป หาที่ เที่ยวค่ะ
ใครไม่มีแฟนก็ชวนครอบครัวไปหรือไปเป็นยกแก๊งเพื่อนน่าจะสนุกนะฮะ
ที่สำคัญอย่างที่บอกเบื่อก็อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในป่าตองสะดวกสบายอย่างนี้
คุณไปรับรองว่าคุณจะหลงรักเลยล่ะฮะ จริงๆจริงๆเอาไปหาคนไปเที่ยว

โอ้นี่ไม่ไม่ อาน้ำอ้อย
คุณหนุ่มเขาฝากงานนี้ไว้เมื่อวานเขาจัวไป
เขาก็จริงเขามีปัญหามาตั้งนานแล้ว

ปัญหาตั้งแต่ก่อนปอตายแล้ว

ไลน์เมื่อกี้เขียนเข้ามาถามเลยบอกคุณมดดำช่วยเล่าให้หน่อย
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณมดดำจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องนี้เลย
เรียกว่าดราม่าของคุณโบวันด้ากับอาน้ำอ้อยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น

เอามาค่ะเรื่องที่ทุกคนรอคอยพี่มดดำ
คือจริงแล้วเนี่ยเราก็ได้ยินมาเป็นระยะ
ก่อนที่จะเข้าข่าวจริงว่าตั้งแต่ตอนคุณปอ

คุณน้ำอ้อยเนี่ยเขาจะประคบประงมประหนึ่งลูกเลยแหละ
เป็นลูกแล้วเหมือนก็มีข่าวประมาณว่าตอนนั้นปอกับเอ่อ

ก็จะรู้ว่าแต่เขาก็พยายามแบบว่า

ถ้าสมมุติจะพูดภาษาชาวบ้านคือก็กีดกันกันไม่ให้ไม่ให้อะไรกันมา
ตัวเองก็ได้มีโอกาสไป ไปเพราะว่าได้ไปถ่ายรายการนู้นรายการนี้
ก็ที่สามารถไปสัมภาษณ์โบไปสัมภาษณ์ ก็เริ่มรู้สึกอะ ไปบุรีรัมย์ด้วย
หมายถึงว่าในขณะที่ไปถ่ายเหรอ พิธีกรไง ที่มีพลอยเชอร์มาน ก็ เออใช่ แต่ไม่เกี่ยวกับเขาแต่ไม่เกี่ยวกับเขา
แต่หมายถึงว่าก็รู้สึกว่าเขาไม่เขาก็ไม่ได้อะไรกันเยอะแยะอะ หมายถึงว่าจากการสังเกตในการที่ไป สัมภาษณ์วันนั้น อืม นะ
ในที่สุดคุณโบเนี่ยเขาก็เหมือนกับออกมามาโพสต์ใช่ไหมฮะว่าแบบว่า อย่ามายุ่งอะไรกับเขาเยอะอะไร

ก็มีทีท่ามีปัญหากับคุณน้ำอ้อยผู้จัดการนั่นแหละ
คุณโบเนี่ยก็ปลดคุณน้ำอ้อยกลางคานพร้อมทิ้งระเบิดลูกใหญ่กลางไอจี
ล่าสุดเนี่ยโลกออนไลน์ได้เผยลายหลุดนะครับที่คาดว่าเป็นของอาน้ำอ้อย

คุณแม่ม้าสนิทกับ ใช่ไหมล่ะ
นางก็บอกว่าเพราะคุณนายม้าเขาคุยกับคุณนายน้ำอ้อยเกือบทุกวันใช่ไหม

เรียนหนังสือมาด้วยกันนะ เทพคริสเตียน
อันนี้คือข้อความที่คุยกันเหรอ
ชายล้วน เออไม่เป็นดัดจริต
ดัดจริต สามคนไงมีพี่ตีกระเทียม
อีกคนนึงพี่มนต์ มนฉัดเสน เอาเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกัน

มีกลุ่มกรุ๊ปไลน์ของนางเลยคือ
คุณน้ำอ้อยเนี่ยที่ได้ออกมาบอกว่าน้องมะลิคือดวงใจของอา
ตนและปอเนี่ยฝ่าฟันล้มลุกคุกคานมามากกว่า ยี่สิบ ปี
แต่มีบางคนต้องการกำจัดตนออกให้พ้นทาง
เพียงเพื่ออยากจะมีตัวตน

ก็บอกว่าเวลาองค์ลงเนี่ยเหมือนสอนอาบยาพิษเลย

จะรับบ่วงกรรมไปตายไม่สวย

บอกเป็นลายหลุดที่คาดว่าเป็นของอาน้ำอ้อยนี่แหละ

เพื่อสอบถามถึงประเด็นร้อนดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

ก็คือเปลี่ยนผู้จัดการพร้อมเผชิญกับกระแสทุกอย่างเพราะเชื่อมั่นในความถูกต้อง
ขณะที่พ่อของคุณปอนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์สงวนสหวงเนี่ย
ออกมาเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าโบเองคงทราบว่าความจริงคืออะไร
เอาจริงไหมพ่อก็พูดเหมือนอยู่ข้างกับ
กับคุณโบ
กับอาน้ำอ้อย เอาเหรอ เอาเหรอแต่เมื่อกี้ฟังจากที่พูดคือเป็นอย่างนั้นนั่นน่ะ
พ่อก็เหมือนกับว่า หมายถึงว่าคุณโบเอง
แต่นั้นคุณพ่อบอกว่าก็รู้อยู่ว่า โบเองคงทราบว่าความจริงคืออะไร
และก่อนที่จะทำอะไรเขาก็คงจะรู้ถึงผลที่จะตามมา ลองฟังดีๆ
ผมเชื่อว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเองแต่คนอื่นก็มีใจเป็นกลาง
ต้องมองให้รอบด้านด้วย และต้องรู้จริงๆถ้าไปฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่มีข้อมูล
ไม่ใกล้ชิดอย่างแท้จริงก็จะไม่รู้อะไรอย่าเอาสถานะหรือวัยเข้าไปเป็นตัวตัดสิน
รวมถึงอย่าเอาคำว่าการมีบุญคุณเข้าไปเป็นน้ำหนักมากนัก
เพราะบางเรื่องมันไม่ได้อย่างที่โบโพสต์ว่าต้องเดินเหยียบกับระเบิดตลอดเวลาอะไรอย่างนี้คือพ่อกำลังพูดอย่างนี้เพราะว่าประโยคนี้มันก็น่าคิด
จริงพ่อไม่อยากพูดถึงปอเพราะไม่อยากเอาเขาเข้ามาเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
เพราะเขาไม่ได้อยู่ในที่นี้แล้วเขาอยู่ในที่ที่ดีแล้ว
ผมค่อนข้างไม่สบายใจที่มีคนวิภาควิจารณ์ว่า
โบอักกะตันยูเรื่องนี้โบอาจจะเสียเปรียบตรงที่เป็นเด็กกับผู้ใหญ่
แต่ไม่ได้มองว่าผู้ใหญ่มีบุญคุณกับเขาจริงหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเขาได้รับบุญคุณจากผู้ใหญ่จริงหรือเปล่า

อยากให้คนได้มองอย่างนี้ก่อน
อยากให้ชั่งน้ำหนักให้ดีก่อนจะไปตัดสินว่าเขาเป็นอย่างนั้น
อยากได้ความยุติธรรมกับเขาตรงนี้ด้วยครับ
คุณพ่อก็พูดถึงทั้งสองฝ่ายนะ ใช่คุณพ่อพูดถึงทั้งสองฝ่าย
ก็ไม่ได้แบบว่าให้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ฟังแล้วมีสติขึ้นเลยเราก็มีสติขึ้นนะ

ล่าสุดเนี่ย

ไม่ใช่ปัญหาคารากสังไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์

เอ้าทำไมวันนี้ปอไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมจะต้องเอาผลประโยชน์จากโบ

เขาพูดเลยว่าไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์
ทุกวันนี้ทำก็อยากจะดูแลมะลิ
เหมือนที่พ่อเนี่ยเขาฝากไว้เราอยู่กับโบ

เขาหาว่าเราพูดไม่ดี ลูกค้าไม่ชอบอืม

ชื่อเลยสอนมนตรา

เหรอแล้วทุกวันนี้นางมีดาราคนอื่นไหมน้ำอ้อย

เหมือนกับเขาเอาไปฝากช่องสามสองคน

ถ้าอนุมัติแล้วน่าจะมีข่าวแล้วล่ะ

คุณชาคริสทำไม บอกว่าที่มามีคำถามไปว่าที่โดนถอดจากดาวินชีเป็นบอยปกรณ์อะ
เพราะว่าทำงานมาทำงานสายจนโดนถอดจากพิธีกรหรือเปล่า
หนุ่มชาคริสแย้มนำหลังจากถูกถอดออกจากรายการดาวินชี่เกมถอดรหัส
หลายคนก็เลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น

ก็เลยมาชี้แจงว่าผมทำงานผมทำงานเสร็จแต่ปีที่แล้ว
สต๊อกมาถึงปลายเดือนแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่บอกไว้ก่อนแล้ว
เราต้องเคารพการตัดสินใจของช่อง
จริงเรื่องนี้เราคุยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับ

อาจจะมองว่าอยากจะเปลี่ยนรูปแบบ

ถ้าเป็นเราเราก็หาพิธีกรที่เหมาะสมอยู่แล้ว

มาทำงานสายเรื่องเวลาผมว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ

เท่ากับผมอัดวันละ สามสี่ เทป
ดาวินชี่เกมถอดรหัสอย่างน้อยก็สิบเทปต่อวัน

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ

ได้ แต่เขาก็เปิดเขาก็เปิดรายการใหม่เยอะ

รู้สึกว่าตอนนี้จีนเป็นคนเอาเงินมาให้ชาคิดทำหนังนะ
ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกจะเปิดเปิดรายการใหม่อีก

เป็นเจ้าของเองเลยสรุป ใช่ใช่ หรือเป็นเจ้า
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้เจอเขาเลย เยอะมากทำหลายอย่าง เก่งเลยคุณไม่เจอแต่คุณไม่รู้ข้อมูลอะ เออนี่ไม่เจอ ดำรู้ทุกเรื่อง โอ้ยไปไปไป
คนมาคุยด้วย เอ๊ะกัญชัยไป จ้า

พลอยไปแต่หนุ่มก็ไม่ยุ่งไม่ยุ่งนั่งแอปทั้งวันกูเหนื่อยเหนื่อย พรุ่งนี้ถามคุณหนุ่มใหม่อีกทีถามคุณหนุ่มอีกทีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุณก็มา มา พรุ่งนี้มา

แพลนเอาไว้ว่าจะควงเมธันสละโสด

ก็เรียกว่าลุยทำธุรกิจแบบเต็มตัวมา

พระเอกนักร้องหนุ่มโดมปกรณ์ลำ
ล่าสุดก็ควงคู่กันมากับหวานใจคุณเมธันสุขขาว

ก็เรียกว่าหลายคนก็แอบลุ้นว่า

ขณะนี้เนี่ยเพื่อเป็นการวางรากฐานถึงเรื่องการแต่งงานหรือเปล่า
ไปเจอคุณนงก็ต้องไปถามเขาสักนิดนึง
อันนี้คือเป็นการวางรากฐานสำหรับแต่งงานไหม

คุณโดมบอกว่าไม่คือจริงผมก็ตั้งใจทำงานนะครับ
เพราะว่าเราก็มองถึงอนาคตแล้วเราก็รู้สึกดีกัน
ก็น่ารักนะเนอะ
แพลนเป็นยังไงบ้างเราก็คุยกันนั่นแหละ

คุณโดมบอกว่าอ๋อก็น่าจะปีหน้า
ปลายปีนี้เราวางแผนเอาไว้แล้ว
คือจริงเรามีแผนแล้วแหละครับ
ผมก็มีแผนจะเตอร์ไพรส์เขาแล้วด้วย
แต่ว่าผมก็ไม่บอกว่าเป็นยังไง

เพราะอะไรถึงต้องรอปีหน้าจริงยังไม่ได้ดูเลิก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาอัปเดตนั่นแหละ
เขาเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว

เขาบอกว่าเรื่องหัวใจไม่พูดถึง

งจี้รู้แองจี้ไปคุยกับเขามาแล้วนี่
เอาเหรอเอาช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียว

พันล้านอะ ช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ
เอาล่ะค่ะเรียกบอกเลยว่าช่วงนี้นี่ชีวิตแฮปปี้ดี

ชื่น ชื่น

ถามจริงทำอะไร ไม่ไม่ไม่

ความสุขอยู่ที่ใจไม่ต้องบอกว่าถ้ามีความสุขแล้ว

อย่างทำกับข้าวนะอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันซักผ้า

ยิ่งได้ตัวช่วยดีๆเนี่ยชีวิตยิ่งดีเลย อืม เลิศ กรี๊ดทำไม
นะคะล้างจานกองใหญ่ได้สะอาด
สะอาดค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นติดเลยค่ะ
ไม่ต้องเป็นหุ้นส่วนค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆต้องแนะนำไหมคะพี่หา ใช้มาหลาย เคยใช้มาเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ
ดับกลิ่นคาวหมดเกลี้ยงถูกไหม แฮปปี้ที่สอง ไม่มีเลยไม่มี
เป็นดิชแฮปปี้สูตรเข้มข้นล้างจานชำกองใหญ่ได้สะอาด

อันนี้ lovely มาก ดีมาก เหมาะกับมือนุ่มๆของคุณน้องนะคะ ใช้แล้วมือไม่แห้ง เอาว่ามา ใช่ค่ะ

สีแดงก็กีวีสีเขียวก็ โอ๊ยของพี่เมียวเหรอคะ ไม่น้อยหน้าค่ะ อันนี้ไง ยังไม่ได้ ไม่ไม่ไม่

ที่สำคัญคุณพี่ถ้าใช้ดีแล้วนะคะต้องบอกต่อแล้วที่สำคัญนะคะ

ที่บิ๊กซีก็มีค่ะและหรือเขาบอกว่า

ต้องอยู่ชั้นนำต้องไปหาซื้อ นะคะ ขอบ ถือว่า ไม่

ไม่ต้องให้เรา แต่ก่อนซื้อดิชแฮปปี้ขอตบหน้าแองจี้ทีก่อนได้ไหม ก่อน เออไปซื้อใช้เอง ก็ได้ รับหน่อยคุณแม่รับหน่อย

สัมผัสที่ดีมากคุณแม่
ฟองนี่แบบ ปะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว บ้านพี่มดดำขาดคนล้างจานพอดีเลย ไปช่วยเร็ว ที่จริง
คุณแม่ต้องใช้หนี้เยอะนะคะเพราะว่าอยู่กันหลายคน
ซื้อ ซื้อ ก่อนเขามาใช่ เชื่อไหมถ้าพี่หนุ่มอยู่อะ

เดี๋ยวไปเก็บให้อ้าวคุณแม่ เก็บให้นะ
สามณีเป็นยังไงกันบ้าง ใครจะเป็นคนเล่าเนี่ยเรื่องนี้ปกติ หลายคนก็ไม่ยุ่ง พี่เหมียวต้องเป็น พี่เหมียว เอาเลย เอาเลยเหรอ ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูก
พูดถึงมาตลอดสัปดาห์สำหรับกรณีการเลิกลาของก๊อฟขวัญดูเหมือนจะบาน

เรื่องคุณแม่ที่พูดไปวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้างจ๊ะขวัญ
ไม่ขอพูดแล้วค่ะขวัญหยุดตั้งแต่วันที่ลงไอจีแล้ว

ไปฟังดีกว่าไปฟังนางพูดดีกว่า

ขวัญขอไม่แตะเรื่องวันไหนละกันค่ะ
ก็ทุกวันนี้เราก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น

ให้กำลังใจขวัญหรือว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไง
แต่ว่าเราพูดในสิ่งที่เราควรจะพูดไป
ขวัญหยุดตั้งแต่วันที่ขวัญลงในไอจีแล้วค่ะ
ขวัญทำในสิ่งที่ถูกต้องไปแล้วคือ

ขออยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องละกันค่ะ
เรื่องหัวใจขวัญขอกลับไปอยู่จุดเดิม
ไม่ใช่คือกลับไปอยู่จุดเดิมก่อนที่ขวัญแบบ

คือถ้าเมคชัวร์จริงแล้วขวัญเคยพูด
นอกจากวันใดวันหนึ่งที่ขวัญจะแต่งงาน
หรือขวัญไม่ชัวร์รู้สึกกับคนนี้ชัวร์แล้ว

เขาก็เชื่อว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม

นางเป็นสาวแล้วไง ใช่ไหมก็เลยบอกว่าทำไมแต่งตัวเซ็กซี่จัง นางมีแฟนไหมเธอสรุปกับฉันอยากรู้แค่นั้นหลอดหลอดท่านหลอด

แล้วเหรอเธอ รู้จักแล้ว เรียนปริญญาตรีแล้ว แต่ท่านหลอดอยู่เมืองไทยไม่ใช่ แต่ท่านหลอดมีแฟนชื่อเป็นคนไทยอยู่แล้วมั้ย ก็เมื่อกี้คุณแม่
น้องขวัญบอกไงว่าพี่พิมก็รู้จักไม่ใช่เป็น เป็นเลขาเลขา เป็นเลขา อ๋อเป็นเลขาท่าน
หล่อที่เป็นนักข่าวเก่าอะ
นะใช่แต่หนูก็ไม่รู้ว่าคุณแม่คุณแม่น่าจะรู้เก่งกว่าหนูอะ

เขาก็ไปมาเขามีมูลนิธิในประเทศไทยไง

ขอนางบอกว่าขอกลับไปใช้ชีวิตขวัญอุสามณีคนเก่าดี

แต่คืนนี้เดี๋ยวสี่ทุ่มกลับมาเจอกันอีกรอบนึง
กับมูไนท์นะฮะสี่ทุ่มสิบนาที

นางมูตัวแบบว่ามูตัวแม่อยู่พอสมควร

นางบอกว่าความฝันของนางคืออยากไปกราบหลวงพ่อวรา
แต่นางก็ยังไม่เคยได้เข้าหาหลวงพ่อวราสักทีนึง
ก็เลยเราก็เลยพาไปหาสารครุฑเนี่ย
คุณรู้ไหมครับว่าสารครุฑเนี่ยเมื่อก่อนมีมานานแล้ว

จริงแล้วเขาบอกเวลาไหว้สารพุทธให้ไหว้ตรงนั้นด้วยเห็นไหม

ใต้นั้นแล้วก็ อยู่ดี
หัวจราเข้สองหัวเนี่ยมาติดไว้ตรงสารคุด
เวลาเขาอธิษฐานเวลาขอคุดปุ๊บก็ต้องไหว้ตรงสารจราเข้เนี่ย
แล้วก็ครุฑองค์ไหนองค์ใหม่องค์ไหนองค์เก่าเมื่อก่อนเขาบอกมีมาตั้งนานแล้ว
วันนี้ติดตามมูไนท์จริงๆนะฮะพรุ่งนี้สิ้นเดือน วันความหวังใหม่ อุ้ยใกล้ วันวิเคราะห์ หนุ่มมดดำผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ประจำการ เรากลับมาเจอกับ ข่าวใส่ไข่นะ
เดี๋ยวสี่ทุ่มสิบนาทีกลับไปเจอกันที่มูไนท์กันอีกรอบหนึ่งกับไทยรัฐทีวี